หลังจากที่มีภาพหวานรับวันวาเลนไทยที่ผ่านมานะครับ
ในการขอแต่งงานระหว่างนักร้องดังตูนบอดี้แลมกับดาราสาวก้อยรัชวินครับ
วันนี้มีการเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปสุดหวานนะครับ

ก็ยังเป็นสักครั้ง ที่ใจคนคนนี้ ได้เจอเรื่องดีๆ
ได้ลบเลือนความปวดร้าว
เธอคือสิ่งเยียวยาหัวใจ
มองตรงไปข้างหน้า
นี่เป็นวินาทีที่แฟนคลับทั้งประเทศรอคอย
คู่รักมาราทอนขวัญใจคนไทยตูนอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้แลม
สร้างเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวก้อยรัชวินแต่งงานสุดเรียบง่ายแถมไม่เหมือนใคร
เป็นการขอแต่งงานกลางฟิตเนสระหว่างที่ทั้งคู่ไปออกกำลังกายด้วยกัน และฝ่ายหญิงยังอยู่ในท่าแพลงก์
ท่ามกลางสักขีพยานก็คือเทรนเนอร์หนุ่มชาวต่างชาติที่ส่งเสียงแซวว่าก้อยสามารถหยุดแพลงได้ในวินาทีสำคัญนี้
ในขณะที่ดาราสาวยังคงทำท่าดังกล่าวต่อไปพร้อมกับน้ำตาแห่งความดีใจที่ไหลออกมา
ก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างตื้นตัน
โดยภายหลังที่มีการโพสต์คลิปความยาวกว่า ห้า นาทีนี้ลง ยูทูบ และชวินเจอร์นี่
ก็มีแฟนเข้าไปชมกันเป็นจำนวนมากพร้อมกับร่วมอวยพรให้คู่รักคู่นี้
เตรียมมีงานวิวาในเร็ววันนี้ค่ะ